พี่เบิร์ตปุ้ยชอบทานอะไรที่สุดครับ

ลองทำขายดูไหม อาจจะขายดีก็ได้ จริงเหรอ

แต่เขาแบบมันเจอวิกฤตในชีวิตหลายอย่าง

กรุงเทพไม่ทำพยาบาลด้วยกลับไปบ้านเกิด

ไม่คิดว่ามันจะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้
ก็คือเขามีวิชาความรู้กับเรื่องของการ
ก็เลยได้วิชานี้มาก็เลยกลับไปขายที่บ้าน
กำลังจะถามว่าเอาสูตรมาจากไหน นะฮะ

ถ้าเกิดเราชอบกินหรือชอบทำอะไรลองทำขายดูไหม
มันอาจจะเป็นอาชีพหลักของเราในอนาคตก็ได้
คือเนี่ยลูกค้าไปเยอะมากครับแล้วมันน่ากินจริง
แม่ค้าสาวคนนี้จัดการกับกุ้งอบวุ้นเส้นคนเดียวมือเป็นระวิงครับ
ชวนลูกค้าพูดคุยไปด้วยเธอก็ทำไปด้วยนะฮะ
ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรเห็นไหมน่าทานมากใส่กล่องให้แบบนี้
นะฮะแม่ค้าคนนี้คือคุณกันทิมานามสกุลฝึกหัดนะฮะนะฮะ
เธอบอกว่าแต่ก่อนเป็นพยาบาลวิชาชีพครับ
อยู่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมหานครแล้วก็ลาออกตั้งแต่โควิดมารอบแรก
ออกเลยไม่ไหวนะก่อนที่จะไปเป็นลูกจ้างในพัฒนาคารแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
จากพี่ชายเป็นกุ๊กอยู่ตัวเองก็ไปเป็นลูกจ้างเขานะฮะ
ทีนี้พอเป็นลูกจ้างก็เป็นครูพักรักจำนะฮะ
ก็ไป เรียนรู้เรื่องของการทำกุ้งอบวุ้นเส้นมาได้สูตรมาจนพอทำได้บ้างนะฮะ
ต่อมาพี่ชายเสียชีวิตตัวเองก็ต้องออกจากพัฒนาคารแล้วกลับมา
กลับมาอยู่ในบ้านเกิดดีกว่านะฮะ
เพราะอยู่กรุงเทพรายได้ไม่พอกับรายจ่าย
รายจ่ายเยอะลูกสาวสามคนครับนะฮะมีแม่ด้วยนะฮะ
ก็เลยไปลงทุนเล็กน้อยทำกุ้งอบวุ้นเส้นอยู่ข้างทางก่อน
ตอนนั้นขายกล่องหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะแต่ก็เริ่มพอมีเงินเก็บอยู่บ้างนะฮะ
ต้องดูแลแม่ต้องดูแลลูกนะฮะ
ก่อนที่จะมาเริ่มเปิดร้านขายแบบจริงจังในตลาดนะตลาดนี้คนเยอะครับ
ปรากฏว่าพอขายมาประมาณสักปลายปีที่แล้วนะมันเกิดโควิดมาอีกรอบนึง
ลูกค้าหายหมดเลยครับตัดสินใจทำยังไงดี
ลดต้นทุนหน่อยละกันไปหากุ้งราคาแบบไม่แพงแต่คุณภาพดี อ่า
นะฮะเพื่อให้เราลดต้นทุนและขายราคาถูกหน่อยจากห้าสิบบาท
ก็เหลือสามสิบเก้าบาทให้คนมีโอกาสซื้อกินมากขึ้น
ถ้าเกิดสั่งสามกล่องก็ร้อยเดียวอะไรแบบนี้เป็นโปรโมชั่นนะฮะ
เปิดขายออนไลน์ใครสั่งก็จะไปส่งถึงบ้านปรากฏเริ่มฟื้นตัว
ไม่ต้องขายแพงก็ได้เอาออเดอร์เยอะกำไรน้อยหน่อย
เฉลี่ยกล่องหนึ่งห้าบาทก็พออยู่ได้ ดีกว่าขายแพง เน้นปริมาณ
ไม่มีคนกินเลยเธอคิดแบบนั้นนะฮะคุณแม่คนนี้เขาฝากบอกมาว่า
สำหรับสูตรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอร่อยนะวัตถุดิบเขาใช้ของดีนะครับ
วุ้นเส้นก็จะนุ่มหน่อยกุ้งก็ใส่ตัวโต เห็นวุ้นเส้นไหม
เป็นวุ้นเส้นเหมือนลักษณะแท่นแก้วอะคือใสมากเลย คือความอร่อยของกุ้งอบ
วุ้นเส้นเนี่ยนะวุ้นเส้นจะต้องไม่อืด ใช่ ใช่ไหมฮะแล้วกุ้งก็ให้กล่องหนึ่งสี่ตัว
พี่เบิร์ต ให้เยอะนะครับ เออใครผ่านไปผ่านมาแถวตลาดคลองถมเมืองแพร่ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยนะ
ก็ไปอุดหนุนคุณแม่คนนี้ได้ลูกเธอสามเป็นแฝดหนึ่งคู่แล้วก็เป็นคนเล็กอีกหนึ่งคน
คล้ายคุณปุ้ยเหมือนกัน อ่าเป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิตนะครับ เหมือนดิฉันเลย
ลองดูว่าหาอาชีพเสริมอะไรได้บ้างมันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักเลี้ยงตัวเองก็ได้
ค่ะดิฉันชอบทานส้มตำ ลองดูอาจเป็นส้มตำแม่ปุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใครทานของดิฉันนะถ้าเกิดว่ากินกินเยอะเนี่ยเป็นยาระบาย
เหรอ ผมขอปูปลาร้านะ ค่ะ แล้วถ้า กินมากอะ เป็นยาถ่ายเลยไหม
นี่คุณพันนิพาน่ารักจริงคุยข่าวกับเราทุกวันแล้วผมอ่านข้อความของท่านทุกวันเลยนะฮะ
อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อทุกวันท่านบอกว่าน้องเบิร์ตน้องปุ้ยน้องก๊อฟ
ถ้าทำขายดีแน่นอนจะตามไปซื้อนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันจันทร์นี้ ค่ะ
ปุ้ยอาจจะไปขายส้มตำแล้วนะเพราะว่า จะ ไม่ปฏิเสธเลยเหรอ จะไม่อ่านแล้วเห รอ
ไม่นะพี่เบิร์ตไม่กำลังมองอึ้งอยู่ไม่อย่าเพิ่งไล่กันนะ
อาชีพเสริมอาชีพเสริม อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ นะฮะ